สมัยเราเด็กเราก็จะมีเราก็ชอบตัวนั้นตัวนี้
หนึ่งคนที่เขาชอบคือเขาเป็นนุ่มช่างทำกุญแจ
ไอ้ครั้นจะไปสั่งชุดมาเองมันก็แพงเหลือเกินในเน็ต
ทำยังไงดีก็เป็นช่างอยู่แล้วก็ทำเองสิ

แล้วใส่เองงบประมาณทั้งหมดที่ทำ ห้าพัน บาท

แต่เขาบอกว่าก็มันเป็นคุณค่าทางจิตใจของผม
นี่ถ้าทำขายไม่ไร้สาระนะครับผม
น่ะสิผมว่ามีคนอยากซื้อใส่นะฮะ

ผู้ชายคนนี้คือคุณจรูนกมลอายุสามสิบเจ็ดปีฮะ
เป็นช่างทำกุญแจอยู่ที่อำเภอเชียงคำที่พยาว
เขาบอกว่าเขาเป็นคนข้างไคร้ซุปเปอร์ฮีโร่มาก
ปีก่อนเขาดูภาพยนตร์เรื่องไอรอนแมน
เลยคิดว่าอยากจะทำหุ่นจำลองของไอรอนแมน
ไว้โชว์สักตัวดีกว่าก็นั่งออกแบบ
มานั่งเขียนแบบเองทำต้นแบบ

แต่มันก็ไม่ทนความชื้นอีกมันก็จะเปียกหน่อย
มันบุบแล้วมันก็พังเสียหายง่ายก็เลยทดลองกันมาหลายอย่าง
จนไปลงตัวที่โฟมยางโฟมยางสังเคราะห์

แล้วก็ทนต่อความร้อนกับความชื้นต่างนี่อันนี้เป็นแผ่นนี้
โฟมยางสังเคราะห์เริ่มต้นลงมือทำมา
ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีนี้
เรื่อยมาจนเพิ่งจะเสร็จมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
เขาทำอยู่เจ็ดแปดเดือนทำเองคนเดียว
ทำเสร็จปุ๊บก็ใส่เองลงรูปเองอวดโชว์เอง
ให้กับคนในโซเชียลได้ดูกันนะ
คนที่พบเจอพบเห็นไปดูในโซเชียล
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยใส่ออกไปแสดงตามงานสิ

ที่ผ่านมามีคนเคยพูดว่าว่างมากเหรอ

เขาไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจกับคำพูดเหล่านั้น
แต่เขาทำเพราะว่าความรักจนทำได้สำเร็จในที่สุด
แล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำสร้างสรรค์ขึ้นมา
ถ้าคิดเป็นมูลค่าของเงินที่ลงทุนไปก็ห้าพันบาท
เขาบอกมันก็ไม่ได้แพงอะไรนะอันนี้ไม่รวมค่าแรง

ตนเองก็ไม่คิดอยากจะขายเพราะมันคือจิตวิญญาณที่ใส่ลงไป
อยากจะทำก็ทำมันไม่สามารถประเมินค่าได้

ใครสนใจอยากจะไปสร้างชุดแบบนี้
เขาพร้อมจะให้คำแนะนำ

แต่เราระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าไปทำในเชิงพาณิชย์แล้ว

ใส่เองได้ นะครับ